อะมาดูภาพนี้กันหน่อยคุณผู้ชมคือชาวเน็ตเนี่ยวิจารณ์กันยับเลยนะคุณผู้
ท่านดูแล้วรู้สึกยังไงผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะคือใส่เสื้อเกาะอกแล้วก็โชว์แผ่นหลัง
แต่สถานที่ที่เขาไปพนมมือเนี่ยคือวัด

ผมไปเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า
ถ้าไม่ลำบากช่วยเอาผ้าแดงที่วางอยู่คุมไหล่ได้ไหม

สังคมไทยเป็นสังคมเมืองพุทธ

แล้วโชว์แผ่นหลังแบบนี้ชาวเน็ตบอกว่า

มาคอมเมนต์ด้วยนะลักษณะคือ

คุณหยุดเถอะอย่าพูดยิ่งพูดก็เหมือน

คือลักษณะเขาบอกว่าเขาก็

นะคะเนี่ยค่ะเป็นภาพที่ดราม่า
อยู่ตอนนี้นะคะสาวสวยที่เราต้อง

เกาะอกโชว์แผ่นหลังแบบนี้นั่งพับ
พนมมือไหว้ต่อหน้าพระพุทธรูป
นำภาพนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ

วันนี้พิมพ์เข้าวัดทำบุญสาธุ

พร้อมกับตั้งข้อสังเกตแบบที่ก๊อฟบอกก็คือ
เสื้อแขนยาวที่วางอยู่ข้างตัวที่พื้น

หลังจากที่เป็นดราม่ามาแล้วนะคะผู้หญิงคนนักกล่าว

เธอชี้แจงบอกว่าเธอรีบมาก
จึงไม่ได้ใส่เสื้อคลุมตัวนั้นวงกลมสีแดง

รีบไหมก๊อฟ เออเอามาใส่ไหมส่วนตัวเธอเธอบอกต่อ ก็วางอยู่ข้างนี่
เธอมองว่าชุดที่เธอใส่เป็นชุดปกติ
ในเมื่อใจเราสะอาดไม่ได้แก้ผ้าซะหน่อย

ซึ่งเธอก็ไม่ได้แต่งถึงขั้นดูอนาจารย์แต่อย่างใด

ชาวเน็ตบอกว่ายิ่งพูดมันยิ่งดูแย่
หยุดแล้วก็แก้ไขไม่ต้องแก้ตัวนะคะ
หลังจากนั้นเธอทนกระแสไม่ไหวค่ะ
พอโดนรุมยำอะลบทิ้งเลยค่ะนะ

ทีนี้ทีมข่าวติดต่อไปที่คุณพิมสาวในภาพ
เธอบอกว่าเอาฟังนะว่าเธอชี้แจงว่ายังไง
วันนั้นเธอไม่ได้ตั้งใจไปวัดทำบุญในชุดนั้นเลย
แต่จะไปเที่ยวถ่ายรูปกับเพื่อน
ระหว่างทางผ่านวัดแห่งหนึ่งที่มีงานผ้าป่าพอดี
ก็เลยถือโอกาสแวะไปทำบุญหยอดเงินใส่ตู้บริจาค
และตอนนั้นก็ไม่มีพระสงฆ์ไม่มีคนเดินผ่าน
อย่างไรก็ตามเธอบอกว่าอยากขอโทษสังคม
ที่ทำให้ชาวพุทธเกิดความไม่สบายใจ
แต่ก็นั่นนะฮะมีเสื้ออยู่ข้างเนอะ
เข้าวัดยังไงก็ใส่เสื้อคลุมไว้ก่อน

คำว่าส่วนตัวมันหายไปมันกลายเป็นสาธารณะ

แล้วตัวเองก็มาโพสต์เองกลายเป็นว่าประจานตัวเองด้วยเนาะ
คุณผู้ชมลองอ่านคอมเมนต์ในเพจไทยรัฐทีวีดูก็แล้วกันนะฮะ